คุณผู้ชมครับเส้นทางการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ง่ายนะฮะ
นอกจากจะเลื่อนการโหวตยังไม่รู้ว่าจะมีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับเคยออกมาบอกเอาไว้สักพักหนึ่งแล้ว
บอกทันทีที่พักเพื่อไทยเขายืนยันชัดเจนว่า
ดิเดตนายก ที่จะเสนอให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตเนี่ย
เป็นคุณเศรษฐาทวีสิน จะแถลงเปิดเผยทันที
เกี่ยวกับเรื่องราวของ คุณเศ รษฐาทวี สินซึ่ง ได้ไปคุกเข่า
แล้ววันนี้คุณชูวิทย์เปิดแถลงข่าวนะครับ

ฉากหลังใหญ่นะบอกมันมีอยู่สิบตอน
เป็นการเปิดข้อมูลการซื้อขายที่ดินของบริษัทอสังหา
ที่คุณเศรษฐาทวีสินเคยนั่งเป็นผู้บริหารนะครับ
โดยคุณชูวิทย์ก็ได้ ระบุข้อมูล โดยอ้างว่ามันมีธุรกรรมอำพลาง
เพื่อช่วยให้ผู้ขายเนี่ยหลบเลี่ยงภาษีกว่าห้าร้อยล้านบาทนะครับ
คุณชูวิทย์บอกว่ามีข้อมูลการซื้อขายที่ดินย่านสารสินเนื้อที่หนึ่งไร่
ของบริษัทแสนสิริเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยระบุว่ามีการเลี่ยงภาษีด้วยการแยกทำสัญญาแล้วก็แยกจ่ายเงินให้กับผู้ขาย
รวมทั้งสิ้นสิบสองคนซึ่งเป็นเครือยาศกัน
ดำเนินการวันละคนจนครบสิบสองวัน
อีพีที่หนึ่งก็เลยชื่อตอนสิบสองคนสิบสองวัน
คุณชูวิทย์บอกว่าผู้ขายทั้งหมดเนี่ยได้ชำระภาษีกับกรมที่ดิน
เป็นเงินห้าสิบเก้าล้านสองแสนบาทเรียบร้อยแล้ว
แต่ที่เป็นปัญหาก็คือตามหลักจะต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาให้กับกรมสรรพากรอีก ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
แต่ผู้ขายกลับไม่ได้จ่ายเป็นผลมาจากการทำสัญญาแยกซื้อขายกับผู้ขายสิบสองคน
เพื่อไม่ให้เข้าเงื่อนไขคณะบุคคล ซึ่งจะต้องสมรู้ร่วมคิดกันทั้งสองฝ่าย

ล้าน และคุณต้องไปเสียพงด เก้าสิบ อีก ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน ถ้าคุณโอน
วันจันทร์ยี่สิบหกเดือนแปดอังคารยี่สิบเจ็ดพุธยี่สิบแปดพฤหัสยี่สิบเก้า
ห้าศุกร์หก ไอ้ห่ามึงโอนทุกวันติดต่อกันไม่เว้นแต่ละวัน
แสดงว่ามึงไม่รู้กันเนี่ย ก็บ้าแล้ว

แบ่งกูบ้างสิ แบ่งกูบ้างสิไอ้ตรงเนี้ยมึง
ประหยัดไปแบ่งกูบ้างสิ อ่านี่ข้อมูลที่คุณชูวิทย์
กล่าวอ้างนะฮะบอกตั้งแต่เมื่อปีหกสองนะ ค่ะ
ได้ อะไรไม่รู้ดีดนิ้วนี่คือได้ดีด นิ้วหรืออะไร ยังไงที่ดินห้าสิบเก้าจุดสองล้าน
ท่านผู้ชมฮะคุณชูวิทย์บอกว่าไอ้ข้อมูลต่างเนี่ยคงไม่ได้เอาไปฟ้องอะไรหน่วยงานที่ไหน
แต่จะเป็นลักษณะการแถลงเพื่อเห็นถึงเรื่องของจริยธรรมของบุคคลที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เพื่อให้รัฐสภาเนี่ยเอาไปพิจารณานะครับ
เดี๋ยวดูทางฝั่งคุณ ชูวิทย์เพิ่มเติมนะคุณชูวิทย์บอกว่าไอ้ตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ย
คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ยังเป็นผู้บริหารใหญ่ของแสนสิริอยู่
และเป็นผู้ลงนามรับรองรายงานการประชุม

อีกทั้งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่
เพราะฉะนั้นจะปฏิเสธไม่ได้ว่าวิธีการนี้
ช่วยให้ผู้ขายหลีกเลี่ยงภาษีเกิดความเสียหายแก่รัฐ
และยังเกิดข้อสงสัยว่าจะมีเงินทอนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ การที่คุณไปร่วมสมคบคิดแบบนี้
ได้เซ็นรับรองรายงานการประชุม และถ้านายเศรษฐา เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย คุณจะไม่ช่วยนายทุนเหรอ คุณไม่ช่วยเขาเลี่ยงภาษีเหรอ มันเป็นไปได้เหรอ ก็ในเมื่อแค่นี้คุณยังไปช่วยเขาเลย นายเศรษฐาไม่มีทางความบริสุทธิ์
ถ้านายเศรษฐาซึ่งเป็นนายทุน
สามารถกระทำการแบบนี้ได้
ท้ายสุดประเทศไทยจะได้นายกเป็นนายทุน

วันยังขนาดนี้เลยค่ะพี่อุ๋ย ค่ะ มีสิบ episode อะ
สิบอะ แม่พอกับซีรีส์เกาหลีเลย แต่อีกมุมหนึ่งก็
ต้องรอฟังคุณเศรษฐาเขา แถลงหรือว่าชี้แจงด้วยนะ คุณ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยมี
ชูวิทย์ได้เปรียบเทียบให้กับสื่อมวลชนฟังในการแถลงวัน
นี้นะครับบอกว่าถ้าเปรียบเทียบก็คือเอาแบบง่ายก็
คือการแบ่งขายโฉนดที่ดินเนี่ยเหมือนกับการแบ่งพิซซ่าถัด
ใหญ่เป็นสิบสองชิ้น ถ้าหากมีการแบ่งขายวันละชิ้นวันละชิ้น
จะมั่นใจได้อย่างไรว่าเจ้าของจะยอมขายให้คนอื่นต่อ
เพราะมันเป็นที่ดินโฉนดเดียวกัน
ก็คือพิซซ่าที่มีจำนวนสิบสองชิ้น ผมซื้อแค่ชิ้นเดียวนะ ส่วนอีกสิบเอ็ดชิ้นเนี่ย ผมถามคุณหน่อย เฮ้ยกูไม่ขายแล้วพิซซ่านี่กูขายร้อยล้าน กูขายพันล้าน มันทำอะไรกูได้ อะถูกไหมเพราะมันโฉนดเดียว อะกูซื้อ
ไปอีกวันหนึ่ง ก็ยังเหลืออีกสิบอะมึงมั่นใจได้ไงว่าไอ้สิบ
นี่จะขายมึง เพราะมึงเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ การที่เป็น
บริษัทในตลาดหลักทรัพย์แล้วทำอย่างเงี้ยเฮ้ยผู้ถือหุ้นมันตกใจ

ขณะที่อีกมุมนึง นะครับวัน นี้ บริษัท แสนสิริ นะฮะออกแถลงการชี้ อันนี้ก็คือ พิซซ่าที่มี จำนวน
แจงนะครับก็ส่งให้กับสื่อมวลชนสายเศรษฐกิจตั้งแต่เช้าเลย
นะแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีก่อนคุณชูวิทย์แถลงข่าว แต่เขารู้อยู่แล้ววันนี้ ค่ะ
คุณชุวิตแถลงข่าวนะฮะก็เลยส่งเอกสารข่าวให้กับทางสื่อมวลชน
ครับ จากนั้น สายการเมืองนะฮะนักข่าวสายการเมืองก็ได้เอกสารชี้
แจงจากพรรคเพื่อไทยตอนเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก่อนที่คุณ
ชูวิทย์จะแถลงช่วงเที่ยงนะครับเนื้อหาสาระเนี่ยทางแสนสิริ
ยืนยันว่าคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะที่เป็นผู้บริหารสูงสุด
และกรรมการของแสนสุริในช่วงเวลานั้น อนุมัติเพียงแค่เรื่อง
ของราคาและมูลค่าเงินลงทุนเท่านั้น ส่วนการทำสัญญาซื้อขาย
ที่ดินการชำระราคาการโอนกรรมสิทธิ์เป็นความรับผิดชอบของ
ทีมสัญหาที่ดิน ที่เป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะฮะแถลงการของ
แสนสิริเนี่ยเน้นย้ำว่าคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุด
และกรรมการของแสนสิริในช่วงเวลานั้นได้ทำหน้าที่ดูแล
ผลประโยชน์ของบริษัทอย่างครบถ้วน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
การรับรู้ขั้นตอนและวิธีการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าวแต่
อย่างใด อ่าเดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ค่ะ ค่ะรอดูว่าคุณเศรษฐา